แต่ในระหว่างนี้ที่ต้องจับตาเช่นเดียวกันก็คือ
การเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลและการโหวตนายกแคนดิเดต

อาจารย์ปริญญาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลครับ
อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บอกว่ากลยุทธ์ของเพื่อไทยหลังรับไม้ต่อจากก้าวไกล
เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต้องการให้โหวตเลือกนายก
แล้วก็เดินหน้าลุยต่อในการตั้งรัฐบาลภายหลัง

เข้าใจว่าเพื่อไทยต้องการเล่นเกมเร็ว
ให้อำนาจต่อรองของแต่ละพักที่จะมาร่วมรัฐบาลนั้นมีน้อย
ดูพฤติกรรมเนี่ยถ้าหากยกมือให้ก่อนแล้วค่อยร่วมรัฐบาล
รวมถึงยกเก้าอี้รัฐมนตรีให้
หรือแม้แต่จะมีสอสอจากพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ

เพราะเป็นเรื่องตัวบุคคลไม่ใช่มติภักดิ์ไม่ใช่การร่วมรัฐบาล
แต่พอเกมเปลี่ยนหลังสารรัฐมนูลนั้นเลื่อนพิจารณา
ทำให้การเลื่อนโหวตนายกนั้นก็ถูกเลื่อนออกไปด้วย
เร็วที่สุดก็คาดว่า สิบเจ็ด สิงหาครับ
กลยุทธ์เกมเร็วของเพื่อไทยต้องหยุดลงและคงถูกกดดัน
ถูกถามจะดึงพักไหนมาร่วมบ้าง
เพื่อไทยต้องเปลี่ยนเกมด้วยการมานับเสียงใหม่ว่ามีเท่าไหร่

ปัญหาสองเรื่องที่เพื่อไทยจะเจอ
เรียกว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากก็คือ
ถ้าไม่มีพักประชาธิปัตย์และพักลุง
เสียงจะไม่เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ดังนั้นพรรคที่จะมาร่วมต้องมีอำนาจต่อรองมากขึ้น
เพราะคนตัดสินใจกลายเป็นว่าไม่ใช่เพื่อไทยแล้วคราวนี้
เพื่อไทยกำลังเผชิญวิกฤตศรัทธาประชาชน
ที่ไม่ได้ทำตามที่พูดเอาไว้ว่าจะไม่ปล่อยมือจากก้าวไกล
ก็ต้องรีบกู้วิกฤตศรัทธาคืนมาให้ได้
นี่คือปัญหาใหญ่สองเรื่องที่เพื่อไทยกำลังเจอฮะ
คือเพื่อไทยจุดได้เปรียบคือทั้งสองข้างเนี่ยยังไงก็ต้องการเพื่อไทย นะครับ
ไทยเขาปล่อยมือก้าวไกลมาเนี่ยเขาทิ้งจุดแข็งของตัวเองไป เพราะเพื่อไทยบวกก้าวไกลเนี่ยคือ สองร้อยเก้าสิบสอง เสียง นะครับไม่มี
ชักจะไม่แน่ หรือเรื่องต่อรอง
ชักจะมากขึ้นแล้วสวก็ชักจะยังไง

เพื่อไทยต้องแก้ปัญหาสองอย่างในช่วงนี้
รัฐบาลเป็นแน่แต่นายกเนี่ยไม่แก้ดีจะหลุดมือไปได้นะครับ